ส่วนภาพนี้ภาพเดียว เสียวกันทั้งสภ คุณผู้ชมครับไปดูภาพครับ
เป็นภาพที่เราดูรู้แหละว่าอ่าเป็นห้องของงานสืบเขา นะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมก็มีอาหารมีส้มตำแล้วก็มี แม่เบียร์แหละอะ
เบียร์แล้วก็มีแก้วใส่เบียร์อยู่โอ้โหคุณผู้ชมครับ
คราวนี้ล่ะเขาบอกว่าจะเหมือนกับพยาบาลที่ดื่มบนโรงพยาบาลไหม
ทีมข่าวไปที่สพอินบุรีเลยครับคุณผู้ชมครับ
จังหวัดสิงห์บุรีไปที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการงานสืบสวน
ห้องปิดล็อกกุญแจสอบถามตำรวจตำรวจอยู่ไหมไม่มีใครอยู่
รวมถึงท่านผู้กำกับท่านก็ไปราชการนะครับไม่สามารถมาให้สัมภาษณ์ได้
แต่ไปเจอใครเราไปเจอนายสุรศักดิ์เพ็งภาค
คนนี้เป็นประธานคณะกรรมการติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสถานีตำรวจภูทรอินบุรี
มาพอดีเลยมาตรวจสอบเรื่องนี้พอดีเลยนะครับ
เขาก็บอกกับนักข่าวแบบว่าขอเวลาหน่อยตำรวจเขาก็ตรวจสอบกันเองอยู่
ยังไงเดี๋ยวแถลงข่าวแน่นอนครับ
รายงานเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เนื่องจากผมเป็นประธานกรรมการตำรวจสภอินบุรี นะครับ
เป็นประธานกตตรอินบุรีนะครับก็แจ้งให้ให้ทราบนิดนึงนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่มีการรับแจ้งจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรสิงห์บุรีนะครับ
ขอให้ตำรวจได้ดำเนินการทำงานให้เวลาตำรวจนิดนึง
ในการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น
เอาย้ำกันอีกทีกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมาตราสามสิบเอ็ด เจ็ดที่ที่ห้าม
นะครับเนี่ยฮะวัดแล้วก็โรงพยาบาลสถานที่ราชการโรงเรียน
ปั๊มน้ำมันสวนสาธารณะแล้วก็ที่อื่นถ้าทางคอลโม
เขาประกาศห้ามออกมานี่แหละครับย้ำอีกที
ถ้าใครฝ่าฝืนนะโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
เดี๋ยวรอฟังนะคะการแถลงข่าว นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า ครับ